ขวดแบ่งแพ็คสองชิ้นกระปุก

ค่ะปกติเคยซื้ออะไรแบ่งอย่างนี้ไหมคะ

ถ้าซื้อเยอะแล้วมันจะพกยากด่านเยอะจะบ้า
อ่าเข้าไปข้างในเลยค่ะไป ปลูกเลย นะขอบคุณค่ะพี่บาวี ครับผม
นี่คือคำถามตั้งต้นของพี่ข้อแรกคำถามนี้
ถ้าตอบถูกค่ะ สองพัน ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าเลยค่ะ
ตัวช่วยของพี่บ่าวีก็คือพี่ตีนั่นแหละค่ะ

คนอย่างพี่ตีจะช่วยอะไรพี่บ่าวีได้บ้าง
ใช่ถ้าเกิดผมบอกตรงถ้าผมช่วยคนป่านนี้หมู่บ้านผมเจริญไปแล้วครับ
นี่ ขวดแบ่งสองอันนี้สองสองสองขวด
ก็คือเหมือนประมาณว่าใส่ครีมนวดอันหนึ่งแชมพูอันหนึ่ง
อันนู้นก็เป็นแบบสองตลับก็อาจจะใส่ครีมทาหน้ากลางวันกลางคืน

เฮ้ยผมว่า นี่น่า อันนี้ตัดออกไปเลยดูแล้ว ทำไมถึงตัด
คะ ดูน่าจะราคาสูงกว่าเขาอะผมผมว่าอันนี้พี่ตี ตัดสินใจเลือกอันนี้กระปุกแบ่งแพ็คสองชิ้น พี่บ่าววีว่าอันนี้ถูกที่สุดนะคะ อันนี้ครับ ใช่ ครับ
งั้นเป๊กจะเฉลยอันที่พี่ไม่ได้เลือกก่อนนะคะ
ขวดแบ่งแพ็คสองชิ้นที่พี่บ่าวีไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่แปดสิบ
บาท สูงนะ ราคาสูงนะ
ต่อไปเป๊กจะเปิดตัวนี้ค่ะกระปุกแบ่งแพ็คสองชิ้นที่พี่บ่าวีเลือก
จะต้องถูกกว่า และราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า หกสิบเก้า

เลขนี้ชอบไหมคะหกสิบเก้าเนี่ยฮะ

ขอให้ขวดแบ่งหัวปั๊มเนี่ยแพงกว่าหกสิบเก้าก็แล้วกัน

เจ็ดสิบเก้า
นี่กระปุกแบ่งแพ็คสองชิ้น
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้ค่ะผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะ
รับไปแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ

ที่แขวนยี่ห้อคอมมา

อันนี้เขาเรียกว่าตะขอแกนเหล็ก ขอแกนเหล็กครับ ถูกที่สุด
ของผมถูกกว่าเป็นตะขอจัมโบ้ครับผม
เอาล่ะพี่บาวีไม่รู้ว่าจะเชื่อใครได้ไหม
แต่ว่านี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
ตะขอทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ตะขอใสตะขอแกเหล็กตะขอจัมโบ หยิบดูได้ครับ
แขวนอะไรบ้าง แขวนเสื้อผ้าแขวนอะไรเงี้ย
ใช่พอเข้าห้องปุ๊บก็ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็แขวน
ถอดหมดไหมคะพี่เวลาถึงห้องแล้ว
ก็เหลือ เหลือไว้เหลือไว้เยอะหรือว่าเหลือไว้นิดหน่อย ว่าถอดเสื้อถอดกางเกงถอดอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็เหลือเหลือไม้ค้ำกางเกงไว้ตัวหนึ่งครับ จากนั้นนะ
เอาล่ะพี่บ่าวีค่ะต้องหาให้เจอค่ะ
นี่พลาสติกรุ่นใสนี่มีเหล็ก
พี่คะนี่ สี่พัน นะคะ สี่พัน ค่ะ
ถ้าตอบผิดเกมจบกลับบ้านเลยค่ะพี่
เลือกอันสุดท้าย เลือกตะขอจัมโบ้นะคะ ใช่ครับ เพราะ ว่าดู ดูตัวประกอบมาแล้วน่าจะราคาถูกกว่าครับ งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่พี่บ่าวีเลือกเลยค่ะตะขอจัมโบ้ค่ะพี่บ่าวีราคาที่พี่เลือกตั้งต้นอยู่ที่ โอ้ ราคาถือว่า แค่อันเดียว หกสิบสี่บาท ตะขอ ตะขอเนี่ยนะหกสิบสี่
ถือว่าราคาสูงนะฮะต่อมาค่ะต้องสูงกว่านี้ราคาต้องแพงกว่านี้ตะขอแกนเหล็ก
ถ้าต่ำกว่านี้อยู่ยากนะคะเพราะฉะนั้นตะขอแกนเหล็กต้องแพงกว่าหกสิบสี่บาท

ตะขอใสต้องแพงกว่าหกสิบสี่บาทและตะขอใส ราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า แพงกว่า เก้าสิบ

มากค่ะพี่บาวีตะขอจัมโบเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ถามพี่บาวีเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ชอบดื่มน้ำที่มีส่วนผสมของลูกพรุนไหม
ออกกำลังกายเสร็จก็ต้องหาอะไรสดชื่น ไอ้นี่ดื่ม

ยี่ห้อนี้ ช่วยให้ระบายช่วยให้ระบาย
หาให้เจอค่ะว่าของทั้งสามชนิดนี้ที่มีลูกพูนผสมอยู่ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
เพราะนี่คือคำถามข้อที่สามของพี่บาวีค่ะ

ของสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่
น้ำพรุนพันมิลลิลิตร

ปกติเคยทานลูกคุณอบแห้งไหมคะ?

อันนี้เคยดื่มอยู่อันนี้เคยดื่มอยู่ ครับ

อืมตัดสินใจดีๆครับ

นี่พรุนผสมน้ำอาอุ่นโอ้โห โยเกิร์ตผสมน้ำอุ่น ค่ะ อันนั้นพรุน

ต้องสูงแน่เลยเอานี้เลย อุ้ย

นี่เป๊กพูดแค่นี้พี่บ่าวีแบบ
ตอบเลยเหรอคะให้ข้อมูลเหรอคะเนี่ย

งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกที่พี่บ่าวีไม่ได้เลือกค่ะ

ที่พี่บาวีเลือกราคาอยู่ที่

ดีนะ ไอ้นี่มึงอย่าอย่ายี่สิบขึ้นมานะ
นี่คือลูกผุดอบแห้งที่พี่บ่าวีไม่ได้เลือกค่ะ

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า สี่สิบห้า

ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมแล้ว แปดพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะพี่บ่าวีค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกเพิดเพลินอยู่ทางด้านโน้น
บทจะขายดีขึ้นมาก็ขายไม่หวัดไม่ไหว
บทจะเงียบมันก็เงียบ

ป่านนี้ยังไม่มีคนเดินมาซื้อของเลยเนี่ย อ๋อ

แถวบ้านนะไม่รู้แต่แถวบ้านผมเนี่ย

เขาให้เอาขาขึ้นมาก่ายหน้าผากก่อน
พูดถึงเรื่องเงินแล้วมันเครียด
ไม่เป็นไรเพราะท้ายรายการของเรา

มีของรางวัลแจกทุกวัน
แก้เครียดได้อย่างแน่นอน

คุณบาวีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ผสมช็อกโกแลตและกาแฟ
ไอศครีมโฮเมสรสชาเขียว

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ป สาม นี่ที่มิสซิสซิปปี้ครับ